บุรีเพราะเรามีอีกหนึ่งเมนูเส้นขายดีจากร้านดังที่อยากจะนำเสนอกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่อัดแน่นไปด้วยของทะเลเรียกว่าแซ่บโดนใจนักชิมจนขยายสาขาไปแล้วถึงสี่สาขาในเวลาเพียงแค่สิบเดือน
โอ้โหฟังดีกรีของโกนันแล้วดูท่าจะไม่ธรรมดา
สงสัยว่าต้องให้คุณน็อตเขาช่วยลุงลึกถึงข้อมูลกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ
พี่นันสวัสดีครับ นี่พี่นันเจ้าของร้านโกนันเลย ครับตัวจริงเลย ชื่อก็จากชื่อเราเลย ทำไมโกนันนะ อ้าวสวัสดีค่ะพี่น็อต ใช่ค่ะ ตัวจริงจริง ใช่ค่ะ
มีหลานนะคะแล้วเราเป็นน้องสาวของพ่อ ก็เลยอ๋อ

ชื่อนี้ง่ายโกนันเลยนะครับผม

เดือนได้ข่าวว่ามีสาขามากมายด้วย

ในการที่ร้านจะขยายและเติบโตเร็วขนาดนี้

อะไรคือจุดเด่นของร้านครับที่ทำให้มันเติบโตไวขนาดนี้
ของร้านเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของวัตถุดิบที่มันส
แล้วก็โตมากับพริกมะนาวมะพร้าว
ทุกอย่างที่อยู่ในถิ่นของเรา ค่ะแล้วเราก็มีความชอบด้วยความที่เป็นพื้นฐานคุณพ่อคุณแม่อากง เริ่มน่าสนใจแล้วอะต่อครับ
เป็นคนจีนมาเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
เดิมทีเนี่ยเรานันเคยทำร้านพวกปิ้งย่างมาก่อน แต่รู้สึกว่ามันไม่สนุกพอ ครับ
ก็เลยมาเริ่มเริ่มจับในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวที่เราชอบแล้วก็มาประยุกต์เป็นในสูตรของเราที่เราโอเค
โดยที่มีพื้นฐานจากของคุณแม่ที่ทำมาตั้งแต่เมื่อตอนเราเด็ก
แล้วก็เลือกวัตถุดิบที่มีตามท้องตลาดแล้วก็ตามสวนของเราเองที่เราใช้
นี่คือจุดเริ่มต้นเริ่มจากวัตถุดิบที่ดีก่อนเลย วัตถุดิบดีแล้วอะไรอีก ถูกต้อง

ครอบครัวหรือเชฟที่ปรุงอาหารของแต่ของร้านเราแต่ละคนเนี่ยจะได้รับการฝึกฝนจากจากนั้นเอง
เวลาทำเนี่ยจะเช็คที่น้ำหนักมือ
จริงเหรอคุณนันเช็คเองทุกอย่างเลย ทุกคนคือเด็ก
เฉพาะเด็กที่จะขึ้นมาปรุงได้เนี่ย ไม่ว่าทุกชามที่ออกไป อ่า
หรือว่าเด็กคนไหนที่ขึ้นครัวแล้วเนี่ยได้ตักแล้วเนี่ยทุกชามจะต้องรสเดียวกัน

รสชาติอร่อยแล้วก็หน้าตาดี

ใช่ค่ะอันนี้ก็คงจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ร้านขายดี
เพราะคนอุ๊ยสวยอร่อยถ่ายรูปแชร์กันใหญ่เลย

เข้าถึงเมนูขายดีของที่ร้านดีกว่า

ซึ่งมันจะมีความหอมของกะทิมาในส่วนส่วนตัว
แล้วก็เมนูเส้นอีกอันก็จะเป็นยำแห้งไข่ออนเซน
ที่สามก็จะเป็นเมนูเล้งแซ่บ เล้งแซ่บนะครับผมเอาล่ะ
รู้สามเมนูขายดีแล้วเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปในครัวดีกว่า
ไปดูว่าการใส่ใจในการปรุงแต่ละอันให้อร่อยเท่ากันทุกจานเนี่ยเป็นยังไง
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ มาเลยครับ
เอาละครับบุกเข้ามาในครัวนะครับมาดูส่วนผสมกันบ้างนะครับ
ที่บอกว่าใช้อาหารทะเลวัตถุดิบดีดีเลยนะครับผมเริ่มจากตัววัตถุดิบอาหารทะเลก่อนแล้วกัน
นี้ก็จะเป็นปลาแซลมอนนะคะแล้วก็ปลาดอลลี่ปลาหมึก แซลมอนดอลลี่
อันนี้ก็นำเข้าแน่นอน ต่อด้วย นำเข้าแน่นอนค่ะ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
อันนี้ก็นำเข้านะคะ กุ้งขาวนี่ก็เป็นมาจากมหาชัย กุ้งแม่น้ำก็จะเป็นกุ้งกุ้งจากบ่อแถวบ้าน
อันนี้เป็นปลาหมึกอาเจนก็จะรับจากแม่ค้าที่ตลาดที่ไปเอาจากมหาชัยมา เป็นเจ้าประจำที่ใช้กันอยู่ประจำอะนะคะ
ลูกชิ้นหมูก็จะเป็นลูกชิ้นหมูที่ทำในราชบุรี เราเราเลือกเราเลือกแล้ว ทำในราชบุรีด้วย
เราชิมมาทุกยี่ห้อแล้วว่าดีที่สุดอร่อยที่สุดใช่จบที่จบที่ยี่ห้อนี้
ลูกชิ้นกุ้ง ในตลาดเหมือนกัน ลูกชิ้นกุ้งก็ในตลาด ใช่ค่ะ
คือเอาของที่ดีที่สุดของราชบุรีล่ะมาถูกไหมครับผมอะไรที่ว่าดีเราก็เอามาขาย
หมดเลยนะครับผม วัตถุดิบของที่นี่รับมาสดใหม่แค่ไหนก็ดูเอาแล้วกันค่ะ
กุ้งขาวที่นี่ก็มีรถมาส่งแบบสดถึงหน้าร้านกันเลยทีเดียว
ถ้าใครได้แวะมาทานก็ไม่ต้องกลัวว่าอาหารทะเลจะเสียอัตรรส
โกนันขอ confirm ว่าสดจริงอะไรจริงค่ะ
นี่เป็นหมูเด้งค่ะหมูเด้ง
พวกนี้ก็จะเป็นพวกกระเพาะเครื่องในค่ะที่ใช้ไปใช้ของสดหมูสับก็สด อ่า
หร่ายทะเล อันนี้ หอมเจียวสาหร่ายทะเล หอมเจียวค่ะ
ตั้งชัย ตั้งชัยกุ้งแห้งอันนี้อันนี้ใส่อะไร
อันนี้ไว้เขียนค่ะว่าลูกค้าเขียนข้างถุงว่าลูกค้าสั่ง
เจ้าไหนสั่งอันนี้ไม่ได้ใส่ในอาหารนะไม่ได้ใส่อ่า
ต้นหอมผักชีอะไรกันไปนะฮะ
มีเกี้ยวทอด อันนี้นี่ไงพริก เผา ใช่ค่ะ เป็นน้ำ พริกเผา
นี่ทำเองไหมครับ สูตรเฉพาะของเรานะ ทำสูตรเฉพาะของเราอะ
อันนี้บอกไม่ได้อีกแล้ว ไม่มีใครบอกได้เลยสักร้าน ใช่แล้ว
มะนาวสดสดที่ว่าใช่ค่ะมะนาวจากสวนกว่านั้น
ของโกนันเองเหรอ วิธีเลือกมะนาวสอนเทคนิคเวลาเลือกมะนาวที่น้ำเยอะ ใช่ค่ะ
เปลือกบางแล้วก็หอมหวาน จับดูค่ะจับดูเราจะรู้สึกรู้สึกถึงความบางของ
ของเปลือกมะนาวแล้วก็ถ้าบีบแล้วมันจะนุ่มๆมือไม่ใช่เน่านะคะ อ่า
อันนี้มะนาวสายพันธุ์อะไร อ่ามาอยู่ตรงนี้บ้างมีอะไรบ้าง อ่าเป็นแป้นค่ะ
อันนี้ถั่วคั่วเองค่ะแล้วก็พริกคั่วเอง มะนาว คั่วเอง
มะนาวนี่แหละที่บีบมานี่แหละ น้ำปลา ใช่ค่ะแล้วก็น้ำปลา ใช่ค่ะ
บุกเข้ามาดูน้ำซุปกันบ้างนะครับนี่น้ำซุปอันนี้น้ำซุปใช้ทำอะไรครับ
อันนี้เป็นซุปสำหรับทำก๋วยเตี๋ยวหรือว่าซุปน้ำใสแล้วก็ใช้ปรุงเล้งด้วย
ก็คือจะเป็นน้ำซุปเบสของร้านค่ะ โอเคอันนี้นะอันนี้ใช่ไหม
ก้อนไปหมดแล้ว ไม่มีแล้วมันมีใส่อะไรบ้างเนี่ย เรากรองออกไปน้ำซุปส่วนใหญ่
อันนี้เราจะเคี่ยวจากกระดูกหมูก็คือกระดูกเล้งที่เราเอามาใช้ออกให้ลูกค้า
ครับผม จะมีความหวาน ซึ่งในส่วนของน้ำซุปกระดูกจะมีความหวาน
จากไขกระดูกมันนี่แหละนะใช่ค่ะถูกดูดซึมเข้าไปในน้ำซุปตัวนี้
ใช่นอกจากใส่เล้งแล้วใส่อะไรอีกครับก็เป็นเครื่องปรุงของทางร้าน
นี่คือจะเป็นเป็นสูตรที่เด็กมามาถึงเพื่อความง่ายเด็กก็จะชั่งน้ำหนัก
แล้วก็เทแล้วก็ผสมกับกระดูกตามสัดส่วนน้ำตามสัดส่วนก็จะได้รสชาติเดียวกันของทางร้าน
แล้วมีเคล็ดลับอะไรทำให้น้ำมันใสอะ เคี่ยวไปเรื่อย อย่าใช้ไฟแรงอะค่ะ
หลังจากเดือดแล้วเนี่ยเราจะใช้ไฟอ่อนอ่อนหน่อยหนึ่ง
ไม่งั้นไขกระดูกมันก็จะด้วยความแรงของไฟเหมือนภูเขาไฟน้ำเดือดปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
นี่เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะฮะไปดูหม้อนู้นหม้อนู้นก็คือต้มยำที่ทำสำเร็จแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะซึ่งซึ่งน้ำเบสของมันก็คือจะได้มาจากน้ำใสของเรา
ก็จะมีสูตรน้ำข้นนะคะแล้วก็กะทิแล้วก็มีเครื่องเทศที่เป็นพวก
ขิงขาตะไคร้ใบมะกรูดพวกนี้ค่ะ ต้มยำต่างๆ ใช่ค่ะตรงนี้นะฮะ
ดูสีสันแบบน่าจะจัดจ้านนะ สีก็น้ำลายไหลแล้ว ค่ะต้องลองค่ะ

มั่นใจได้ว่าจัดจ้านถึงใจอย่างแน่นอน
โกนันยังใจดีขอเสิร์ฟเมนูเด็ดขายดีที่ใครมาก็ต้องสั่งอย่างเล้งแซ่บ
ให้คุณน็อตได้ลองชิมกันอีกด้วย
แต่รสชาติจะเป็นยังไงนั้นขออุบไว้ก่อน
เดี๋ยวเราไปปรุงเมนูเส้นอร่อย
และทำตามได้ง่ายกับเชฟตูน
ในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องกันก่อนแล้วกันค่ะ ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเน
ครับอ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมเชฟตูนนะครับ

วันนี้ผมจะปรุงเมนูเส้นแบบง่ายๆให้ดูกันนะครับ
เชฟครับ ครับ พอยังครับเนี่ยชีสเนี่ย

โหนิดเดียวเองพี่ต้องใช้เยอะมากเลยครับวันนี้เมนูอะ

นี่นะครับวันนี้เราเลือกที่จะใช้เส้นมักกะโรนีบุคาตินี่นะฮะ
ด้วยลักษณะของเส้นมะกรณีนะครับมีความหยักนะครับผม
ซอสจะไปเกาะอยู่ใช่ไหมชีสจะไปเกาะอยู่
ตัวนี้เขานิยมจะทำในเมนูที่เป็นครีมซอส
ครับผมหรือว่าเมนูชีสแบบนี้
ลวกเส้นแล้วนะครับรอเวลาเจ็ดนาทีนะครับผม
ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องเอาเนยลงก่อน
เบคอนลงไป ผัดเนยกับเบคอนก่อน ครับผม

เดี๋ยวผมใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ
เพื่อให้น้ำซอสเราเนี่ยมีความหนืดนะครับอ่า
วัตถุดิบสำคัญประจำครัวของเราได้เลย อ่า

สามารถสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนู
ทำให้รสชาติอาหารเข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครล่ะครับ
แต่ถ้าปรุงเมนูที่ใช้นมไม่เยอะนะครับ
ตอนนี้มีขนาดใหม่กระป๋องเล็กเหมาะกับครอบครัวเล็ก
และสะดวกยิ่งขึ้นเพราะเป็นฝาพร้อมเปิดใช้ได้เลยครับ
แล้วก็จัดการปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย
เดี๋ยวเราจะต้องนำไปอบถ้วยที่นำไปอบเนี่ย

ขั้นตอนสุดท้ายจริงเดี๋ยวเราเอาเข้าไปอบในตู้อบ
ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแค่นั้นเองนะครับ
ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส

โห เป็นยังไง ดูสิครับ หน้าตาดีมาก
กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลย กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยนะครับผม
มาลองชิมกันดูครับพี่ ครับผม.

ร่อยแล้ว